ช่วงนี้ครับไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวกีฬาในรอบโลกกันครับ ผลงานของนักแบดมินตันไทยก็ไปลุยศึกระดับโลกนะครับกับทีมผสมชิงแชมป์โลกในรายการซูชิราบัน
ครับลงฝึกซ้อมร่วมกันครับเป็นครั้งแรกที่สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับเป็นรายการสำคัญที่สมาคมก็เน้นย้ำผลงานเหมือนกันโดยทางน้องเม
รวมไปถึงบาสนะครับเดชาพลภัวรานุเคราะห์
รวมถึงปปซับซีรีแต้รัตนาชัย
คู่ผสมมืออันดับสี่ของโลก
ก็เดินทางไปซ้อมทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาครับ

คือวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดี
โดยศึกซูซิดามานครับนะครับจะแข่งขันที่
เมืองหนานหนิงประเทศจีน สิบเก้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
รอบแรกครับไทยอยู่กลุ่มเดียวกับเต็งหนึ่งอย่างญี่ปุ่น
แล้วก็รัสเซียจะเดินทางไปยังจีน

เป้าหมายคือการผ่านรัสเซียให้ได้เพื่อเข้ารอบนะครับ
ส่วนนาวากาโทนัทพลศรีสมุทรนาคครับ
ผู้ฝึกสอนของทีมเจเนอรารี่สุพรีมชนบุรีเทค
ก็บอกก่อนเกมที่จะพบกับฮ่องกงอินเตอร์เนชนัลวีซี
ในรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยหนักแล้วก็หักผ่านเข้ารอบนี้ไปได้
ก็จะไม่เจอกับทีมจากจีนในรอบรอง
แต่ทีมก็จะมองไปแบบเกมต่อเกมนะครับ
เน้นย้ำกันหน่อยโปรแกรมในการถ่ายทอดสดนะครับ
เริ่มเข้าสัญญาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
เหนือจากช่องทางในการรับชมทางไทยรัฐทีวีแล้ว
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ

พันตรวจโทกุณฑลประจวบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้ร่วมการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ครับ
ของรักบี้ทีมชาติไทยที่จะสวมใส่ในรายการระดับนานาชาติ
ก็พูดถึงความพร้อมของทีมรักบี้ด้วยนะครับทั้งสองรายการ

ไทยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแล้วก็แชมป์เก่าซีเกมในครั้งก่อน
ส่วนครั้งนี้เหรียญทองก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
แต่ว่าไฮไลท์ของปีนี้คือการสร้างประวัติศาสตร์ไปโอลิมปิกเกมส์ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนะครับ
บอกว่ามีลุ้นด้วยเพราะปัจจุบันเนี่ย
รักบี้หญิงไทยอยู่อันดับสี่ของเอเชีย
ถือเป็นหนึ่งในแปดทีมที่ได้ลุ้นชิงโคต้าโอลิปิกในช่วงปลายปี

คู่แข่งสำคัญคือจีนคาซักสถานแล้วก็ฮ่องกงครับ